เรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนต้องระมัดระวังกันทุกช่วงเวลานะครับ
โดยเฉพาะช่วงเวลาที่จะมีการเดินทางกันเยอะอย่างสงครานที่จะถึงนี้
วันนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่สุรินทร์นะครับ
เป็นรถกระบะสองคันชนกันกลางแยกไฟแดงในพื้นที่อำเภอเมือง
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงแปดคนด้วยกัน
ในจำนวนนี้นะครับมีอาการสาหัสถึงสี่คน
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
จนกระบะหลังหลุดข้าวของกระจัดกระจายฝุ่นฟุ้งไปทั่วบริเวณ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสามแยกมหิธรถนนสายสุรินบุรีรำ
ตัดกับบายพาสเลี่ยงเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
และผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บห้าคน
ขณะที่รถกระบะนิสันสีแดงมีผู้บาดเจ็บสามคน
โดยทั้งหมดบาดเจ็บสาหัสสี่คน
กู้ภัยเร่งช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วน
จากการสอบสวนทราบว่านายกฤษณะสร้อยแสงอายุ ห้าสิบสี่ ปี
พอมาถึงแยกไฟแดงรถกระบะนิสันเลี้ยวขวากระทันหัน
เพื่อมุ่งหน้าถนนบายพาสโดยไม่รอสัญญาณไฟ
ทำให้รถทั้งสองคันพุ่งชนกันอย่างจัง
กู้ภัยใช้เครื่องตัดทางนำร่างนายสมชัยวงศาชัยอายุสามสิบห้าปี
ออกมาจากซากรถกระบะบรรทุกห้องเย็นที่อยู่ในสภาพพังยับเยิน
หลังเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าในพื้นที่บ้านท่าลาดตะบนห้วยขยูง
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเสียชีวิตคาที่
โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงจึงสามารถนำร่างออกมาจากซากรถได้
ขณะเดียวกันพยายามฉีดน้ำเลี้ยงบริเวณท้ายรถ
เพื่อนผู้ตายให้ปากคำกับตำรวจว่า นายสมัยกำลังไปส่งสินค้าที่จังหวัดศรีสะเกษ
คาดว่าผู้ตายขับรถมาด้วยความเร็วเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุจึงเสียหลักหลุดโค้ง
พุ่งลงข้างทางชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิต ซึ่งจุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากจุดเฝ้าระวังอุบัติเหตุบ้านท่าลาดเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้น
ส่วนนี้เป็นวินาทีชีวิตของคนขับรถตู้นำเที่ยวอายุ สี่สิบ ปี ที่ถูกอัดติดคาซากรถ
กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดทางเร่งนำร่างออกมาด้านนอกด้วยความทุลักทุเล
ซึ่งพบว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสที่บริเวณขาทั้งสองข้าง จึงเร่งนำส่งโรงพยาบาล
จุดเกิดเหตุคือถนนสายกระบี่อ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ก่อนเกิดเหตุรถตู้นำเที่ยวคันดังกล่าวกำลังมุ่งหน้าไปยังอ่าวนาง
เบื้องต้นตำรวจสพเมืองกระบียังอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ปิดท้ายด้วยเหตุเศร้าสลดที่เกิดขึ้นกลางสี่แยกไฟแดงควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เมื่อรถบรรทุกน้ำยางพาราชนรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟไอสีแดงดำ
จนทำให้นายสมนึกทองสลับล้วนอายุ หกสิบหก ปีคนขับขี่เสียชีวิตคาที่
ในสภาพร่างขาดออกเป็นสองท่อน
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์กลับจากซื้อของที่ตลาด คาดว่าขี่ตัดหน้ารถบรรทุกกระชั้นชิด
ก่อนถึงแยกไฟแดงประกอบกับมีฝนตกถนนลื่นทำให้รถบรรทุกเบรกไม่ทัน
พุ่งชนเข้าอย่างจังจนเสียชีวิต โดยนายอนุรักษ์วุ่นแป้นอายุ สามสิบห้า ปี
คนขับรถบรรทุกรอมอบตัวกับตำรวจในที่เกิดเหตุ